นายแพทย์โสพลเมฆทนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข

ตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของการประเมินความเสี่ยงด้วยตนเอง
ไม่ต้องไปหาแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงเหมือนกัน
ก็เลยมีการพัฒนาเรื่องของการอัปเดตฟังก์ชัน
ประเมินความเสี่ยงด้วยตนเองสำหรับคนที่ติดโควิด
คือเราทุกคนตอนนี้มีมีหมอพร้อมใช่ไหมคะ
ซึ่งในแอปพลิเคชันในไลน์แชท
หรือว่าในเฟซบุ๊คแฟนเพจก็ตามเนี่ยค่ะ
เขาจะมีเป็นระบบแชทบอร์ดแชทบอร์ตก็คือเหมือนเป็นแชทโรบอต
คือพอเราพิมพ์เข้าไปมันจะเป็นออโตเมติกที่เขา ตอบพูดคุยกับเรา
แต่เขาก็มีการตั้งโปรแกรมไว้แล้วว่าเออถ้าพูดถึงเรื่องนี้

ซึ่งอันนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นช่องทางที่จะให้คนที่มีผลการตรวจเป็นบวกเนี่ย
ได้รับการแนะนำว่าควรจะต้องทำยังไงต่อ
ฉันมีแนวโน้มที่จะอาการหนักไหมฉันจะต้องทำยังไง

ส่วนแรกคือคัดกรองภาวะวิกฤต
ส่วนที่สองคือคัดกรองความเร่งด่วนค่ะ
เขาบอกว่าสามารถประเมินให้กับตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวที่ติดเชื้อก็ได้
เพราะเครื่องมือการประเมินเนี่ยแม่นยำร้อยละแปดสิบ
หรือว่าอันนี้ถือว่าเริ่มวิกฤตแล้วนะต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นรูปโรบอตเนี่ยกดเข้าไปแล้วมันจะมีให้เลือกถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ติดโควิดเนี่ยค่ะ
อยากรู้ว่าตัวเองอยู่ในอาการระดับไหนแล้วเป็นมากเป็นน้อยก็ติ๊กเข้าไปที่ติดโควิด
แล้วก็กรอกข้อมูลต่างไปเขาก็จะระบบประมวลอาการของคุณออกมาว่าอาการคุณตอนนี้ หนักมากน้อยแค่ไหน
อยู่บ้านได้ ไหมหรือว่าไปเหอะหาหมอ อืม ใช่ อ๋อก็เหมือนแบบ เหมือนมีคนตอบอัตโนมัติอัตโนมัติเนาะเพราะแบบ คนมันเยอะตอนนี้เนาะอ๋อ ใช่ค่ะใช่อืม นั่นแหละ เขาจะช่วยประเมินอาการให้ค่ะเบื้อง ต้น อืม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา